ข่าวดีของบรรดาเกมเมอร์ทั้งหลายนะคะ
เพราะว่าจะได้โชว์ลีลาการเล่นในเวทีระดับโลกแล้วค่ะ
ประกาศรับรองบรรจุการแข่งขันวีดีโอเกม
ที่เมืองหางโจสาธารณรัฐประชาชนจีนค่ะ
แล้วก็คาดว่าจะมีการผลักดันให้บรรจุในโอลิมปิกเกมต่อไปด้วยค่ะ
เหลือเพียง สามสิบหก หรือ สามสิบแปด ชนิดกีฬาเพื่อลดงบประมาณในการจัดการแข่งขัน
และยังคงกีฬาที่มีการแข่งขันในโอลิมปิกไว้ครบทุกประเภทค่ะ